เป็นเรื่องทางคดีสำหรับกรณีน้องบอบบี้

ซึ่งตอนนี้ผลชนสูตรล่าสุดออกมา

น้องมีร่องรอยถูกตีด้วยของแข็งอวัยวะภายในบอบช้ำ
แล้วตำรวจก็บอกด้วยว่ามีการสอบปากคำพยานไป
แล้วบางคนให้การแบบมีพิรุธนะคะ
การตายของน้องบอบบี้เนี่ยทางพ่อก็เชื่อว่า
มีคนทำร้ายน้อง เด็ก เจ็ดขวบเองนะคุณนะ ใช่ ค่ะ
ใช่น้องหายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่สิบหกมกราคม
ในพื้นที่บ้านป่าศักงามที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนะคะ
แล้วครอบครัวเองก็เป็นห่วงแหละเพราะว่าเด็กเจ็ดขวบ
ก็เลยไปแจ้งความคนหายเอาไว้ที่สพเวียงเชียงรุ้ง
พอสิบเจ็ดมกราคมคือวันรุ่งขึ้น

คุณผู้ชมอยู่ในดงกล้วยซึ่งอยู่ในสวนยางพารา
ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณสองกิโล
สภาพศพตอนที่ไปเจอคือน้องสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน

หมอเขาก็มีการตรวจสอบตามร่างกาย
ก็มีรอยฟกช้ำตามใบหน้าตามแขนขา

แล้วใกล้กันกับศพของน้องบอบบี้
ไปเจอท่อนไม้ตกอยู่ท่อนหนึ่งมี
มีรองเท้าลูกเสือสีน้ำตาลของน้องตกอยู่หนึ่งข้าง
ห่างออกไปก็ไปเจอจอบขุดดินอีกหนึ่งอัน
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปเดินสำรวจค่ะ
พบท่อนไม้หักหนึ่งท่อนวางอยู่บนพื้น

ครอบครัวของน้องบอบบี้รวมถึงชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่า
ท่อนไม้นี้เป็นอาวุธหรือเปล่า
ที่เอามาตีน้องเอามาทำร้ายน้องจนเสียชีวิต

ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
แล้วข้อมูลอื่นนอกจากนี้เนี่ย

คุณพ่อคุณแม่ของน้องอะออกไปกรีดยางพาราที่อำเภอพญาเมงรายที่เชียงรายสองวันแล้วก็ปล่อยให้
ลูกสาวคนโตอายุเก้าขวบกับน้องบอบบี้เจ็ดขวบรวมถึงยังมีลูกชายคนเล็กสี่ขวบเนี่ยอยู่บ้านกับนายหนีลาเชอายุสิบห้าปี
ซึ่งเป็นน้องชายของนายทรงวุฒิ

นายทรงวุฒิเนี่ยคืออาของน้องบอบบี้
อันนี้ค่อยไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ฟังนะ
สรุปก็คือฝากน้องบอบบี้อยู่ในเครือญาตินี่แหละ
ใช่ค่ะแล้วพอตอนสี่โมงเย็นวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ตัว ในหมีอาของเด็กเนี่ยใช้ให้ลูกสาวคนโตกวาดถูบ้าน
แล้วนายหนีเนี่ยออกไปซื้อกับข้าวมาทำให้หลานกิน
ทีนี้ลูกสาวคนโตก็ใช้ให้น้องบอบบี้ออกมาช่วยกันทำงานบ้าน
แต่ว่าน้องไม่ยอมออกมาช่วยไงก็เลยมีปากเสียงก็เลยทะเลาะกัน
พอนายหนีกลับมาก็ทำกับข้าวต้มน้ำให้หลานได้อาบ
มารู้อีกทีนึงคือน้องบอบบี้หายตัวไปแล้ว

พ่อก็เลยเชื่อว่าต้องมีใครมาเรียกน้องบอบบี้ออกไป
ไม่ก็เด็กไปเล่นน้ำหรือว่าไปตกปลาที่สระน้ำ
ไปเจอคนร้ายจนถูกทำร้ายหรือเปล่า
นอกจากนี้คุณพ่อบอกด้วยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
คือวันที่ สิบห้ามกราคมเนี่ยนะคะอืม วันศุกร์นะ คือวันศุกร์ที่สิบห้าเนี่ยก็ยังอยู่กับลูกอยู่เลยเออไม่ได้อยู่กับลูกแหละเขาไป ทำงานที่ข้างนอกแต่ว่า ลูกก็ยัง อยู่ดีมีสุขอยู่เลยพอวันที่สิบหกน้องบ๊อบบี้หายไปนะ ใช่เออ ใช่ ค่ะ เออ ถูกต้องแต่พ่อบอกด้วยบอกว่า
วันที่สิบห้าเนี่ยตัวพ่อกับแม่ไปนอนที่สวนยางพารากลางดึกได้ยินเสียงหมาเห่าไง
ได้ยินเสียงหมาเห่าเกือบทั้งคืนทำให้พ่อกับแม่นอนไม่หลับ
แล้วตรงนี้พ่อบอกว่ามันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ
เลยไม่รู้ว่านั่นน่ะคือลางบอกเหตุหรือเปล่า
มันเป็นเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับน้องบอบบี้
เรื่องนี้ค่ะตำรวจตำรวจว่ายังไงบ้าง
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกถนอมศักดิ์ยศแผ่น

บอกว่าตอนนี้มันยังบอกไม่ได้หรอก
ว่ามีคนทำให้น้องเสียชีวิตหรือเปล่า
แต่ว่าเบื้องต้นตำรวจก็มีการสอบปากคำ
พยานแวดล้อมต่างไปหลายปาก
แล้วสิ่งที่ตำรวจให้ข้อมูลคือ
พยานบางคนให้การแบบมีพิรุษ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเค้นสอบนะคะ

หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านหรือเปล่า

ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถบอกได้

บอกว่าชุดสืบสวนทราบผลการชนะสูตร

ว่าที่ต้นแขนซ้ายแก้มซ้าย
แล้วก็ศีรษะด้านหลังข้างซ้ายของน้องบอบบี้
มีรอยเหมือนกับถูกตีด้วยของแข็ง
นี่แหละก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นคนร้ายเข้ามา
แล้วก็แบบมาดักตีแถบซ้ายหรือเปล่า
อวัยวะภายในของน้องบอบช้ำ
ในจุดที่เกิดเหตุมาประกอบสำนวนคดีนะคะ

ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกพงศวัสดิ์ชัยบาดาน
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย

เรียกตัวพ่อของน้องบอบบี้มาสอบปากคำเพิ่มเติม

ไปส่งตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
หาหลักฐานว่ามันจะเชื่อมโยงไหม
ซึ่งตอนนี้มีการส่งไปส่งไปตรวจที่

เดี๋ยวน่าจะได้ผลการตรวจสอบเร็วนี้ด้วยนะคะ